ไปที่จังหวัดนครสวรรค์คุณผู้ชมครับ ค่ะ
ลูกผู้น้องแค้นลูกผู้พี่คือเป็นญาติกัน
เป็นญาติกันคือเขาบอกว่าอ้างอ้างบอกว่าตามหาเรื่องกันไม่เลิก
แล้วเนี่ยจะมาเข้ามาทำร้ายแม่เขาแล้วคุณทำไง

แต่ว่ามันไม่ใช่แค่ว่าหาเรื่องกันไม่เลิกแล้ว

เข้าตรวจสอบในศพที่เอาผ้าขาวคลุมอยู่
นายสมชายพันแจ่มอายุสี่สิบปีครับ

พบปลอกกระสุนปืนตกอยู่หนึ่งปลอกนะครับ
ส่วนผู้ก่อเหตุคือนายรัศมีการเวกอายุสามสิบเก้าปี

ยืนถือปืนลูกกดปืนยาวลูกกดอะนะครับ
รอมอบตัวกับตำรวจอยู่ในที่เกิดเหตุ
แล้วก็ถูกคุมตัวไปสอบปากคำที่โรงพัก
ขณะที่แม่ของผู้ตายนะครับเศร้าโศกเสียใจนะครับ

คือไม่รู้ว่าทะเลาะกันเรื่องอะไรสองคนนี้

สอบถามเพื่อนบ้านเล่าบอกว่าก่อนอันนี้ผู้ตายกับผู้ก่อเหตุ
สนิทกันนะเห็นไปจับปลาด้วยกันดื่มเหล้าด้วยกัน

เรื่องอะไรพี่พอรู้ไหมแบ่งยา
อ้าวมันไม่ใช่เรื่องทะเลาะกันธรรมดาแล้วดิ
เรื่องแบ่งยาเสพติดกันไม่ลงตัวครับ

ทั้งสองคนก็มักจะทะเลาะกันเป็นประจำ
ไม่คิดว่าจะถึงขั้นฆ่ากันตายอันนี้ชาวบ้านเล่านะ
นายรัศมีร์กลับมาที่นายรัศมีสารภาพบอกว่า
ก่อนเกิดเหตุผมก็มีปากเสียงกับผู้ตายนี่แหละ
นะครับจะเข้ามาทำร้ายแม่ผมอะ
ผมโมโหไปหยิบปืนในบ้านแล้วยิงออกไปเลยนัดหนึ่ง
ผู้สื่อข่าวพยายามจะถามสาเหตุที่แท้จริง

ลงหลัก
พี่มีอะไรจะพูดไหมพี่

ตำรวจพบว่าปืนที่ใช้ก่อเหตุนะครับ

ก็เลยแจ้งข้อหาฆ่าคนตายโดยเจตนา